เขาแต่งงานกันไปแล้วแต่ยังไม่มีเบบีสักที
คุณเคลลี่ธนพัฒน์กับน้องนายชะนุตรานะคะ
เห็นพี่เคลลี่เขาไปแบบว่าเปลี่ยนลงเปลี่ยนลุคอะไรอย่างนี้
ก็คือไปถามมาว่าเอ๊ะทำไมมีการเปลี่ยนลุคเปลี่ยนสีผมมาใหม่อะไรประมาณนี้นะคะ
ปรากฏว่าเป็นเพราะว่าภรรยาคนสวยน้องนายเนี่ยเขาคลั่งพระเอกซีรีส์เกาหลี
เขาบอกว่าฟิตมากพร้อมปั๊มพร้อมลุยเต็มที่จ้า
ยังไม่ได้เช็คแต่ถ้าถามผมโอเคนะ

นอกจากเขาถ่ายละครเนี่ยผมเองก็ยุ่งเรื่องงานของผม

อยู่บ้านก็ดูแต่ซีรีส์ก็ไม่เห็นสนใจผมเลย
นี่ผมดูสิผมไปเกาหลีมา

อยากให้พี่ไปทำสีผมเหมือนเกาหลี

ไปนั่งกัดสีผมนี่หกชั่วโมงยอมเพื่อเมียนะครับ
ป้าเคลลี่ต้องเรียกอย่างนี้นะ
จะได้มีเบบีเร็วไงทำตามใจภรรยากันหน่อยนะจ๊ะ